ของโซเชียลเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่า

แต่บางส่วนใช้เป็นจุดที่ประดม
คนเข้าไปมีเพศสัมพันธ์กัน

ก็เชิญชวนให้ชายหญิงที่ไม่รู้จักกัน

มีจัดหงจัดห้องให้เขามีอะไรกันไป

ต้นต่อที่เผยแพร่ภาพชายหญิงที่มีเพศสัมพันธ์กัน
ห้างที่สระบุรี

แต่ว่าเรายังไม่เจอยังไม่เจอตัวชายหญิงในคลิปนี้ในภาพนี้นะครับ
คือภาพนี้เราเคยมีการนำเสนอข่าวไปแล้ว

เป็นภาพชายหญิงมีเพศสัมพันธ์กัน

ห้างสรรพสินค้าที่สระบุรี
ก็สักประมาณเดือนกันยายนที่ผ่านมา
เมื่อวานพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
เป็นโคศกตำรวจปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปท.
แถลงผลการจับกลุ่มนายนนทกร

ตามพรบคอมพิวเตอร์เผยแพร่ภาพลามกอนาจารย์

ไซต์แห่งนี้เปิดให้บริการก็คือเป็นการชักชวนบุคคลทั่วไป
สมัครสมาชิกเข้าไปเสียเงินนะ
เมื่อโพสต์แล้วก็ดูรูปภาพและคลิปวิดีโอละมุกอนาจารย์ต่าง
ก็จะมีชายหญิงมีเพศสัมพันธ์กัน
แล้วก็ยังเป็นธุระในการจัดหาคู่นอนแลกเปลี่ยนคู่นอน

นอกจากนี้เนี่ยยังพบว่ามีการนำภาพภาพเป็นแอบถ่าย

ส่วนกรณีภาพชายหญิงที่มีเพศสัมพันธ์กันในห้างที่สระบุรีเนี่ย
นายนนทกรผู้ต้องหายังไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย
อ้างว่าเขาเป็นเพียงสื่อกลางในการให้สมาชิกนำรูปหรือคลิปไปเผยแพร่ในเว็บเขาเท่านั้น
ไม่รู้ว่าในภาพนั้นเป็นใครและไม่รู้ว่าถ่ายที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ
คือเอาว่าเป็นแค่สถานที่รับคลิปมาเผยแพร่ว่าอย่างนั้นเถอะ
แล้วก็เอาเงินจากคนที่เป็นสมาชิกแล้วก็โพสต์ภาพโพสต์คลิปไปนะครับ
ซึ่งทางปอทจะสืบหาตัวบุคคลทั้งสองคนต่อไปว่าในคลิปนี้เป็นใคร
เพราะมีภาพใบหน้าชัดเจนรูปภัณฑ์สันธารชัดเจน
แล้วก็ฝากเตือนนะคู่รักหรือว่าแฟนเก่าที่เลิกลากันไป
แต่มีการถ่ายคลิปถ่ายภาพเอาไว้แบบนี้อย่าเผยแพร่นะครับ
ระวังจะหลุดนะฮะถ้ามีการเผยแพร่จะถูกดำเนินคดีตาม
พรบคอมพิวเตอร์อย่างเด็ดขาดนะครับ ระวังกันด้วยนะฮะ